อยากพาคุณผู้ชมไปดูแรงศรัทธาของชาวพุทธแล้วก็ลูกศิษย์จำนวนมากนะฮะที่มารอรับแล้วก็รอกราบครูบาบุญชุ่มครับ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อย อย่างนี้เลย โอ้โห คุณผู้ชมครับครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรนะครับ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

เคยเห็นทะเบียนแบบนี้ ยาวเหมือนตัวถังรถเหมือนกัน
ก็ว่ากันไปเนาะท่านก็ผ่านมาทางจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา
ข้ามลำน้ำสายแห่งที่สองที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
โอ้โหงานนี้อย่างที่เห็นตามภาพเลย
บรรยายตามนั้นเลยนะคุณผู้ชมท่ามกลางพุทธศาส
นิกชนที่มารอสักการะตั้งแต่ตรงไหนรู้ไหม
ที่บริเวณหน้าจุดผ่านแดนยาวมาจนถึง
ที่วัดที่วัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว
ไหนส่วนนี้คือรถที่ท่านนั่งมา
ครับเขาบอกว่าในพื้นที่บริเวณวัดเนี่ยนะ

ทันทีที่ครูบาบุญชุ่มเดินทางมาถึงท่านก็ขึ้นไปนั่งบนหอธรรมแล้วก็สวดมนต์วัดเย็นพร้อมกับศิษยานุศิษย์นะครับ
เอาพูดง่ายเลยทำวัดเย็นร่วมกัน
หลายคนมาร่วมสวดมนต์กันเพื่อความเป็นสิริมงคล

หลังจากเสร็จพิธีทางศาสนานะฮะ
ทางลูกศิษย์ได้นำพระมาให้ครูบาบุญชุ่ม
อธิษฐานจิตนะ แล้วก็นำพระนั้นน่ะไปแจกให้กับลูกศิษย์ที่มาร่วมกัน ค่ะ
ทำวัดเย็นครับก็ถือว่าได้ของดี
ของที่เป็นสิริมงคลรับปีใหม่กลับไป
เขาบอกว่าเมื่อวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมาวันก่อนนะเนาะ
ทางวัดได้มีการจัดการเทศมหาชาติตลอดทั้งวัน
และงานนี้มันยังมีอีกก็คือในวันนี้เก้ามกราคมครับ
ครูบาบุญชุ่มจะประกอบพิธียกช่อฟ้า
พระวิหารหลวงบุญชุ่มรัตนปุรีศรีธรรมราชา
ก่อนที่จะทำพิธีสืบชะตาหลวงและพิธีส่งน้ำ
ครูบาบุญชุ่มตามลำดับต่อไป
ใครที่ไปเราก็ขออนุญาตอนุโมทนาสาธุไปด้วยแล้วกันเนาะ
ออนุญาตรับบุญมาณตรงนี้ด้วย

ร่วมกันค่ะนะก็สำหรับชุ่มเนาะค่ะ
ใครที่ไม่ได้เดินทางไปเราก็นำเสนอเรื่องราวมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
เพราะฉะนั้นแล้วรับบุญกันไปทั่วหน้าต้อนรับปีใหม่กันเลยนะจ๊ะ